งานเมื่อคืนค่ะงานสุพรรณหงษ์ครั้งที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ต้องว่าบอกเลยนะคะคึกคักจริง
มีศิลปินดารานะคะตบเท้ามาร่วมงานกันเพียบค่ะ
และหนึ่งในนั้นก็น้องยายาอุรัสยาค่ะดีใจกับน้อง
นี่ คว้ารางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ ชุดเก๋มากอะ
จากหนังเรื่อง Fast and Furious Love ค่ะ โดยผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่หนุ่มไอซ์สึค่ะ

ซึ่งปีนี้นะคะก่อนวันสุดท้ายก่อนบายเธอเนี่ย

รวมไปถึงนะคะนุ๊กปายก็คว้ารางวัลด้วยนะ โอ้
ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมยอดนิยมค่ะนะคะ
ดีใจด้วยกับทุกรางวัลนะคะแล้วบอกเลยนะคะ
บรรยากาศเมื่อคืนสุดคึกคักค่ะมีดาราดังตบเท้ามาเพียบค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มพีชพัชระไอซ์พาลีสสกายวงระวีแล้วก็น้องยาดาอีกมากมายมา

โดยน้องยายานะคะยังได้เปิดใจถึงงานปาร์ตี้สละสดกับเพื่อนซีคิมเบอร์รี่ค่ะ
บอกว่าคืนนั้นพี่สนุกมากเลยค่ะถือว่าเป็นการรวมตัวของเพื่อนเจ้าสาวที่มากที่สุด
สนุกที่สุดและเหนื่อยที่สุดนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ

ก็คือตั้งแต่แบบหนึ่งทุ่มยันตีห้าสนุกมากจนกระทั่งน้องยายากระซิบบอกคิมเบอร์รี่นะคะว่า ตามสไตล์สาวโสดไง
ถึงคิวงานปาร์ตี้สละโสดของฉันเธอต้องจัดให้สนุกแบบนี้เลยนะ

ส่วนแพลนงานวิวาของน้องยายากับพี่ณเดชน์เนี่ยค่ะจริงได้เลิกแล้วนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะที่นักข่าวรู้พี่แบร์เขาโป๊แตกอีกแล้ว

แต่ว่าจริงคือยังไม่ confirm วันนะคะก็รอลุ้นกันไปก่อนค่ะ
ช่วงนี้นะคะน้องยายาเร่งถ่ายทำละครเรื่องใหม่กับหนุ่มหมากค่ะ
โดยน้องยายายังขู่พี่แบร์ด้วยนะคะว่าละครเรื่องใหม่ที่พี่แบร์เล่นกับคิมเนี่ย
ถ้าจุ๊บกันกี่ครั้งต้องมาจุ๊บให้น้องยายาคืนเท่านั้นทั้งหมดเลย

ให้ครบตามจำนวนอะจะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ จะดู จะนับเลยว่าจูบกันกี่รอบ เออแล้วเราจะยังไง เราก็ต้องเอาคืนหมายความว่าเราต้องให้เขาจุ๊บเราคืน
ย่าบอกคิมไปเรียบร้อยแล้วว่า

ไม่ได้กดดันนะแต่ของย่าต้องเท่านี้นะ
นี้ค่ะ เคยเห็นยาย่าให้สัมภาษณ์แบบแซ่บๆก็ ใช่เออนะคะแล้วก็ทัก